มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับที่ภูเก็ตรถดับ
เพลิงกำลังจะไปช่วยดับเพลิงที่วัดแห่งหนึ่งเสียหลักพลิกคว่ำกลาง
เหตุการณ์นี้ทำให้มีผู้บาดเจ็บสองคนติดตามพร้อมกับอีก

กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถดับเพลิงขับมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะเสียหลักหมุนท้ายรถบิดโดนรถเก๋งที่ขับสวนมา
ก่อนจะพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้ากลางถนน
อุบัติเหตุครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณสามแยกเครื่องกล
ถนนร่วมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต

พบรถบรรทุกน้ำของเทศบาลตะบนรัศดาหงายท้องล้อชี้ฟ้า

กู้ภัยใช้เครื่องตัดทางช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนเกิดเหตุเจ้าหน้าที่เทศบาลตะมนต์รัศดา
รับแจ้งเหตุไฟไหม้ที่วัดเกาะซีเร

รถเสียหลักพลิกคว่ำหงายท้องล้อชี้ฟ้า
เพราะดีที่ไม่ชนกับรถที่ขับสวนมา
ไม่เช่นนั้นอาจเกิดความสูญเสียขึ้นมากกว่านี้
รถเก๋งเสียหลักหลุดโค้งพุ่งชนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ริมถนนสายอ่างทองอายุทยาในพื้นที่หมู่แปดตะบนโรงช้างอำเภอป่าโมก
ทำให้หน้าร้านพังยับเยินรถจักรยานยนต์ของลูกค้าล้มระเนระนาด
รถเก๋งสีขาวได้รับความเสียหายเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบผู้บาดเจ็บสาหัสสองคน
จึงรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายก็พบว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งศพ
นายพนมโตสำลิดอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี คนขับรถเก๋งเปิดเผยว่า
ก่อนเกิดเหตุกำลังขับรถกลับบ้านแต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
รถเสียหลักหมุนพุ่งเข้าชนร้านซ่อมรถจักรยานยนต์อย่างจัง
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตพร้อมกับขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พลิกแล้วมันก็แถลเข้าไปหาอู่ซ่อมรถมอมอเตอร์ไซค์ตรงนั้นนะครับ ผมไม่ตั้งใจจริงๆครับ ถ้ามีอะไรผิดพลาดผมก็ขอโทษจริงๆครับ ผมไม่ตั้งใจอยากให้มันเกิดเลยเรื่องเรื่องแบบนี้
มันเป็นอุบัติเหตุครับผมขอโทษครับ เจ้าหน้าที่เตรียมสอบปากคำคนขับรถเก๋งและผู้บาดเจ็บ
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์หลุดโค้งบนถนนสายพิมายหินดาด
ในพื้นที่หมู่สิบเจ็ดตะบนในเมืองอำเภอพิมาย
พบนางสาวกรยาช่างไม้อายุยี่สิบปี
คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ
แขนขวาหักและมีบาดแผลตามร่างกาย

พบรถจักรยานยนต์ของผู้บาดเจ็บล้มอยู่
ก่อนเกิดเหตุผู้บาดเจ็บเพิ่งเลิกงานและกำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเสียหลักหลุดโค้ง
จึงเสียหลักพุ่งตกลงข้างทางได้รับบาดเจ็บดังกล่าว